จะมาชวนทุกคนเลยมาทำ mission
ภารกิจดูแลต้นไม้ที่เป็นแหล่งฟอกอากาศของโลกใบนี้
ติดตามภารกิจนี้พร้อมกันในยอยักษ์รักโลกค่ะ
ยักษ์เขียวจะมาชวนคุณผู้ชมร่วมกันทำภารกิจดูแลต้นไม้
แหล่งฟอกอากาศบริสุทธิ์ ซึ่งต้นไม้มีความสำคัญต่อระบบนิเวศมาก
โดยต้นไม้หนึ่งต้นจะปลดปล่อยก๊าซออกซิเจน
กว่า สองแสนถึง สองแสนห้าหมื่น ลิตรต่อปี
ช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
ซึ่งเป็นตัวการทำให้เกิดภาวะเรือนกระจก เป็นเหตุให้เกิดภาวะโลกร้อน
โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาเป็นวันรักต้นไม้แห่งชาติ
วิธีง่ายที่จะช่วยอนุรักษ์ป่าไม้ในชีวิตประจำวันได้แก่
ลดหรืองดการใช้กระดาษที่เป็นหนึ่งในตัวการที่เร่งให้เกิดการทำลายป่า
การตัดไม้เพื่อป้อนอุตสาหกรรมกระดาษ ใช้ผ้าเช็ดหน้าแทนกระดาษทิชชู่
ซึ่งมีข้อมูลว่าแต่ละปีมีการใช้กระดาษทิชชู่เฉลี่ยสูงถึงหลายล้านฟุต
ซึ่งหมายถึงการโค้นต้นไม้ลงมหาศาล และช่วยกันประหยัดพลังงาน
เพื่อลดการขยายเหมืองแร่ ลดการทำลายพื้นที่ป่า
ร่วมกันดูแลต้นไม้ให้คงอยู่ เพื่อคุณภาพชีวิตและดูแลโลกของเราให้ยั่งยืน